คืนที่ผ่านมาประมาณห้าทุ่มนะฮะตำรวจสนวัดพระยาไกรได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถตกลงมาจากอาคารจอดรถของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งแถวถนนพระรามสาม นะฮะ ค่ะ
ตกลงมาจากชั้นเจ็ดนะ อาคารจอดรถเขามีเก้าชั้น นะครับโอ้โหแต่ว่าโชคดีที่บาดเจ็บนะไม่ถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ
ตำรวจสอนอวัดพระยาไกรก็เดินทางไปตรวจสอบนะครับเป็นรถยนต์ที่ตกมาจากอาคารจอดรถชั้น เจ็ด บี ของคอนโดแห่งหนึ่งย่านพระรามสามเขตบางคอแหลมนะครับ
รถคันนี้สภาพพังยับเยินเลยฮะพลิกหงายท้องอยู่คนขับเป็นผู้หญิงหนึ่งคนติดอยู่ในรถได้รับบาดเจ็บหมดสติอยู่นะครับ
โดยมีถุงลมนิรภัยหรือว่าแอร์แบ็กของรถที่ทำงานนะฮะและคนขับก็คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับเจ้าหน้าที่ก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับค่ะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุนะครับ พบว่าเจ้าหน้าที่ของคอนโดได้ดำเนินการนำเหล็กเส้นมาเชื่อม
เพื่อทำการกั้นบริเวณกำแพงปูนที่พังเสียหายของอาคารจอดรถเอาไว้ชั่วคราวเพื่อป้องกันไม่ให้มีอุบัติเหตุซ้ำขึ้นอีกนะครับ
แล้วเขาก็ยืนยันว่าผู้ประสบอุบัติเหตุเนี่ยเป็นผู้ที่พักอาศัยในคอนโดพักมาอยู่ประมาณหนึ่งปีแต่ว่าไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรมากกว่านี้
เนื่องจากว่าเขาก็เป็นสถานที่ส่วนบุคคลนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ตรงจุดเกิดเหตุรถยนต์ที่ตกลงมายังอยู่ในสภาพเดิม
ยังไม่มีการเคลื่อนย้ายออกนะฮะเนื่องจากต้องรอการตรวจสอบของตำรวจอย่างละเอียด
รวมถึงยังมีรถจักรยานยนต์อีกสี่คันที่พังเสียหายจากการที่รถยนต์เนี่ยตกลงมาทับก็ยังอยู่ในสภาพเดิม
ซึ่งเจ้าหน้าที่กั้นเป็นพื้นที่เขตอันตรายเอาไว้ไม่อนุญาตให้ใครเข้า
จากข้อมูลของตำรวจนะคะก็พบว่าผู้หญิงที่ขับรถคันที่เกิดเหตุนะคะเขาขับรถวนขึ้นที่จอดรถ
แล้วพอไปถึงชั้นเจ็ดกำลังจะเลี้ยวขวาขึ้นชั้นแปดแล้วเหมือนกับสายตาเหลียวไปเห็นทางด้านซ้ายว่ามีช่องว่างอยู่
ก็เลยเร่งเครื่องแต่คาดว่าอาจจะแบบ สั่งการไม่ทันอาจจะงงอยู่อะเร่งเครื่องไปชนกับขอบปูนกั้นแล้วรถก็พุ่งตกลงไปด้านล่างทันที
ครับ พันตำรวจเอกจักราวุธคล้ายนินผู้กำกับการตำรวจนครบาลวัดพระยาไกรบอกว่า
อาการเบื้องต้นก็คือที่หน้าอกมีรอยแดงจากการกระแทกกับพวงมาลัยรถ
กระดูกไม่หักนะคะสมองไม่ได้รับการกระทบกระเทือน
ก็ได้มีการประสานแพทย์ตรวจวัดแอลกอฮอล์ในเลือดด้วย

ส่วนรถจักรยานยนต์สี่คันที่ได้รับความเสียหาย
ยังไม่มีเจ้าของรถหรือนิติบุคคลของอาคารมาแจ้งความค่ะ
แต่เบื้องต้นเข้าข่ายกระทำการโดยประมาททำให้ทรัพย์สินเสียหายนะคะ
ไม่ใช่การขับรถโดยประมาทเพราะว่าที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
ส่วนสาเหตุที่รถตกลงมาอย่างแท้จริงนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้น
ต้องรอเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
หลังจากที่พอจะให้การได้คงได้สอบถามกัน แล้วก็ค่อยว่ากันต่อ
เรื่องต่อไปว่าจะต้องชดใช้รับผิดชอบหรือว่าอะไรยังไงก็เป็นเรื่องของลูกบ้านกับคอนโดเขา